คุณผู้ชมพาไปดูเรื่องลี้ลับกันต่อ

คือภาคอีสานเนอะเขาก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับผีปอบ
คือน้องคนนึงเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเด็กปกติ
เด็กดีนี่แหละค่ะหน้าตาสดใส

ทำไมตัวผอมดำแปลก

ยังชอบพูดคำว่าเคยอยากกินของสดอยากกินเลือดสด
คุณแม่ก็เลยมีความเชื่อว่าเอ๊ะหรือว่าผีปอบเข้าสิง
พาไปหาหมอค่ะหมอผี
คุณผู้ชมดูคลิปค่ะช่วงที่พยายามจะช่วยน้องเนี่ยค่ะ

เธอเป็นใคร
โอ้โห สุดเสียงเลยเสียงกรี๊ด
น้องคนนี้อายุสิบเอ็ดขวบนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำคือคุณแม่
อายุสิบเอ็ดขวบที่กรีดร้องแบบนี้เพราะว่า
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
และคนที่ทำพิธีเขาใช้นิ้วกดลงไปที่บริเวณกลางลำตัวคือที่ท้อง
จากนั้นน้องก็กรี๊ดลั่นแบบนี้ค่ะตัวเกร็งด้วยตาขวางด้วย
ถามอะไรก็ไม่ตอบค่ะแล้วคุณแม่เล่าให้ฟังด้วยนะ
การที่พามาขอขอใช้คำว่าไล่ผีออกจากร่างลูกเนี่ยนะคะ
นี่เป็นครั้งที่สองเพราะก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่น้องพาไปรักษากับปู่ฤษีมาแล้ว
และช่วงทำพิธีน้องบ่นว่าหิวเลือดหิวเลือด ปู่ฤาษีที่ทำพิธีให้เขาก็เลยนั่งทางในแล้วบอกว่า
น้องเนี่ยถูกผีปอบเข้าสิง ผีปอบชื่ออีจันมาเข้าสิงน้องเนี่ย
ปู่ฤษีทำพิธีขับไล่ให้แต่พอกลับถึงบ้านน้องก็เลยมีอาการอีก
แล้วที่เห็นเนี่ยมาให้ผู้เท่าผู้แก่แก้อาการนี่คือรอบสอง
แต่ยังไม่หายนะคะ รอบสองนี้ก็คือยังไม่หายนะ ยังเหรอคะ
พ่อกับแม่ของน้องก็เลยไปวัดค่ะพาน้องไปวัดให้เจ้าอาวาสช่วยทำพิธีไล่ผีให้
ค่ะ แต่เจ้าอาวาสเองก็บอกว่าไม่สะดวกก็เลยให้ลูกศิษย์ที่มีความรู้เกี่ยวกับ
พิธีคุณสัยเนี่ยมาทำพิธีแทนเป่าน้ำมนต์ผูกสายสินที่ข้อมือ
ผูกที่ข้อเท้าด้วยห้อยที่คอด้วยเพื่อผูกมัดผีปอบหรือมนต์ดำ
ไม่ให้กลับเข้าตัวน้องได้อีก แต่นี่นะหลังจากไปวัดมาเนี่ยนะคะ
ได้สายสินไปที่ข้อมือข้อเท้าที่คอ น้องกลับบ้าน
พูดจาได้ตามปกติค่ะ ดีขึ้นเลยจากวัดอ๋อดีขึ้นเลย ค่ะ
จากการสอบถามนางสาวอัชราเจริญสุขอายุยี่สิบห้าปีน้องของเอ่อ
แม่ของน้องคนนี้ค่ะก็เล่าให้ฟังว่าก่อนนี้ลูกสาวเนี่ย
เริ่มมีอาการผิดปกติซึมเศร้าเก็บตัวไม่พูดไม่จา
เวลาไปถามตาขวางใส่และยังชอบตัดผมตัวเองเล่น
นอกจากนี้สังเกตเห็นด้านภายนอกตัวคล้ำผอม
คือเมื่อก่อนบอกน้องน่ารักดูจากคุณแม่เนี่ยแหละคุณแม่หน้าตาดีนะคะ
เขาบอกเมื่อก่อนน้องน่ารักแต่ตอนนี้น้องดูไม่ได้เลย
ตอนแรกคิดว่าน้องอาจจะไม่สบายก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลปกติ
อาการไม่ดีขึ้นค่ะและหลังจากนั้นก็เริ่มเนี่ย
ทำพิธีต่างและสุดท้ายก็ไปวัด
ปรากฏว่าพอน้องโดนน้ำมนต์ เกิดอาการตัวสั่นเหมือนโดนของ
พระก็เลยแนะนำไปหาปู่ฤษีจึงได้รู้ว่าลูกเนี่ยถูกผีปอบเข้า
ชื่อผีอีจันทร์เป็นความเชื่อของคุณแม่นะ
ฟังเสียงคุณแม่ค่ะ สักหนึ่งปู่ฤษีเป็นคนพูดว่า
ปอบอีจัน ค่ะคือคือคำนี้มันตรงกับคำตรงที่ว่า
น้องไปงานบวชแล้วน้องบอกกับย่าว่าถ้ามีคนถามบอกว่าหนูไปกับอีจันนะ
ไปกับยายจันนะอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกก็เขาก็แนะนำมาแหละค่ะ
ว่าถ้าอยากเห็นของให้ให้แนะนำให้ดูวันพุธตอนกลางคืน
ถ้าจะอยากหาของนะคะ ถ้าอยากหาของเขาจะให้ดูวันพุธตอนกลางคืน
ถึงจะเห็นของตัวนั้นนะคะมันก็ ออกออกสีไม่แดงไม่ส้ม
เป็นสีคล้ายสีสนิม ค่ะ มันอยู่ในกล่องค่ะ
อืม คือคุณแม่เนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับพระที่แนะนำเนี่ยนะคะ
พระก็บอกว่าน้องน่าจะไปเหยียบของมีคมอะไรเข้าอืม
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นของใครก็เลยทำให้ผีที่ชื่ออีจันเนี่ย
มาเข้าน้องเนี่ยนะคะคุณแม่บอกตอนแรกไม่ค่อยเชื่อเนี่ย
ฟังมาทั้งหมดเนี่ยแต่พอเดินไปดูที่หลังบ้าน
ไปเจอจอมปลวกเก่าเก่าอยู่นอกรั้ว อ๋อ
เป็นลักษณะต้นมะขามมีเถาไม้คล้ายเถาวันเลื้อยพันอยู่รอบต้น อันนี้นะ
อันนี้ค่ะตรงกับที่หมอดูบอกแต่ก็ไม่รู้ว่าของที่น้องไปเหยียบเนี่ยเป็นของใคร
แต่อาการที่เกิดขึ้นกับลูกสาวทำให้เธอเชื่อว่าน่าจะน่าจะคุณแม่น่าจะน่าจะเป็นผีปอบจริงๆ
เพราะว่าที่ผ่านมาน้องไม่ได้มีอาการแบบนี้เป็นเด็กปกติ
ส่วนใครจะมองว่าเป็นเรื่องงมงายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณแม่ว่า
ใครไม่เจอกับครอบครัวตัวเองไม่รู้ ซึ่งล่าสุดน้องจ๊ะจ๋าอาการดีขึ้นแล้วนะคะ
หลังจากที่ได้สายสินมาผูกที่ตัวอาการปกติและไม่ คืออาการค่อยดีขึ้นนะคะ
คล้ำก็เริ่มดีขึ้นไม่มีอาการผีเข้าอีกเลยค่ะ
มันก็เป็นเรื่องแปลกดีเหมือนกันใช่ใช่
ใช่ก็ขอให้น้องดีขึ้น โดยเร็ววันนะคะดีขึ้นขึ้นไปอีกนะคะ อืม